ทำไมอะ ว้าวว้าวว้าว

นางเอกซุปตาคนนี้เบลล่ารานี

ใช่นะคะนี่ละครใหม่เขาพรมลิขิตจะมาเลยอีกแล้วนะ

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะเบลล่าออกงานอีเวนต์ปังมากค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เสร็จงานนะคะก็ถูกพี่นักข่าว
จ่อไมค์สัมภาษณ์ถึงประเด็นข่าวเมาส์
ที่เขาบอกว่าเบลล่าเป็นนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งค่ะ

พร้อมกับรับค่าตัวพรีเซนเตอร์สูงถึง หนึ่งพัน ล้าน
คุณผู้ชมฟังแล้วเราฮ่อ
พี่คะตอนนี้หนูยังรับได้อีกนะคะ

ส่วนข่าวที่แบบว่าหลายคนก็ฟันสรุปไปเลย
ฟันค่าตัวพรีเซนเตอร์บอกว่าสูงถึงพันล้านเนี่ย
เบลล่าบอกว่าไม่จริงเลยค่ะพี่

คือไม่ใกล้เคียงเลยอันนี้เราแซวค่ะ

รวมไปถึงแฟนที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ

เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาภายหลังค่ะ
เอาไปฟังเสียงเบลล่านางเอกสุดปังกันหน่อยค่ะ ยังมีว่างอยู่เลยเชื่อไหมยังมีว่างอยู่เลยเชื่อไหม จริงๆเลยไม่ใกล้เคียงด้วย ราคาน่ารักค่ะ
ขอบคุณประชาชนแฟนคลับด้วยที่ก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้แหละ ค่ะแล้วความปังอย่างที่บอกไปนะคะบุพเพสันนิวาสกับมีกับมารีรันแล้ว แล้วก็คือข่าวดีนะคะ ละครพีเรียด ใช่
ที่ก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้นั่นแหละ